สถานการณ์ต่างประเทศมีอะไรน่าสนใจบ้าง
โดยเฉพาะเรื่องของการเมืองในสหรัฐ
ผลการเลือกตั้งขั้นต้นของสหรัฐนะครับ

ก็มีเรื่องของการเมืองที่น่าสนใจ

แล้วก็รวมถึงเรื่องของการปรับลดกระทรวง

ติดตามได้จากสรุปข่าวต่างประเทศกันครับ

จะมีการปรับลดกระทรวงในรัฐบาลใหม่
จากเดิมที่มี สามสิบหก กระทรวงเหลือเพียง ยี่สิบเอ็ด กระทรวง
และจะลดจำนวนรัฐมนตรีลงเหลือ สิบแปด คน

เพื่อรองรับการเจรจาสันติภาพด้วย
แม้ว่าจะไม่มีการให้เหตุผลเพิ่มเติม

ซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลใหม่ให้เหตุผลว่า
ต้องการปรับให้รัฐบาลมีขนาดลดลง
และที่สำคัญคืออยากลดการใช้จ่ายงบประมาณ
รอบที่ สาม ใน ห้า รัฐ คือรัฐมิสซูรี อิลลินอยส์ โอไฮโอ

ทำให้นางฮิลลารีคลินตันจากพรรคเดโมแครต
มีจำนวนคณะผู้แทนเพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด คน

ที่มีจำนวนผู้แทนรวม เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คน
ส่วนพรรครีพับลิกันนายโดนัลด์ทรัมป์ยังมาแรง
หลังกวาดชัยชนะเหนือคู่แข่งในรัฐฟลอริดา
ทำให้ได้จำนวนผู้แทนในรัฐนี้ไป เก้าสิบเก้า คน
และเขายังชนะในรัฐอิลลินอย นอร์ทแคโรไลนา และมิสซูรีด้วย
ส่วนในรัฐโอไฮโอนายจอห์นคาซิกได้ผู้แทนจากรัฐนี้ไปถึง หกสิบหก คน
ทำให้เขาตีตื้นขึ้นมาเป็นอันดับ สาม
มีผู้แทน หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน
ส่วนที่สองยังเป็นนายเท็ดครูส สี่ร้อยห้า คน
และที่หนึ่งคือนายโดนัลด์ทรัมป์มีถึง หกร้อยสี่สิบ คน
ขณะที่สถานการณ์ในบราซิลยังไม่สงบ
หลังผู้ชุมนุมยังคงเดินหน้าประท้วงนาวดิมา รูเซฟ ผู้นำหญิงให้ลาออกจากตำแหน่ง
โดยตำรวจบราซิลเริ่มมีการยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่ผู้ประท้วงหน้ารัฐสภา
เพื่อพยายามสลายกลุ่มผู้ชุมนุมแต่ยังไม่เป็นผล
โดยล่าสุดศาลบราซิลได้สั่งระงับคำสั่งแต่งตั้งอดีตประธานาธิบดีลูอิส อินาซิโอ ลูลา ดาซินวา
ที่มีคดีเกี่ยวข้องกับการทุจริตให้ขึ้นเป็นเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
หลังจากที่เขาสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเพียงไม่นาน
ซึ่งจะทำให้เขาไม่ได้รับเอกสิทธิ์คุ้มครองในฐานะคณะรัฐมนตรี
ที่จะถูกพิจารณาคดีโดยสารสูงเท่านั้น
เกาหลีใต้ออกแถลงการประนามการทดสอบขีปนาวุธครั้งล่าสุดของเกาหลีเหนือ
โดยมีขีปนาวุธอย่าง น้อย หนึ่งลูกถูกยิงออก ไปไกล ราว แปดร้อย กิโลเมตร 우리군은최근북 한의 핵
ก่อนจะตกลงในทะเลนอกชายฝั่งทางด้านตะวันออกของเกาหลีเหนือ
พร้อมระบุว่าการกระทำดังกล่าวเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงระหว่างประเทศ
โดยรัฐบาลเกาหลีใต้สั่งเตรียมความพร้อม
รับมือการยั่วยุของเกาหลีเหนือทุกรูปแบบ
ประนามเกาหลีเหนือต่อการกระทำดังกล่าว และจะตอบโต้ในทุกสถานการณ์หากมีความจำเป็น
โดยการยิงขีปนาวุธในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังสหรัฐอเมริกาเพิ่งออกมาตรการคว่ำบาตรรอบใหม่ต่อเกาหลีเหนือ
โดยยืนยันว่าการทดลองครั้งนี้มีการยิงขีปนาวุธถึงสองลูก